คนจะสงสัยไปทางโน้นทางนี้

อันนั้นคือเพิ่งได้วันนั้นเลยก็เลยลงเลยแบบได้
คนก็ไปโยงไปถึงพี่โตโน่ว่าให้ ใช่
หนูก็เห็นเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแล้ว
เราลงไปแล้วก็ก็วันนี้
ค่ะ แต่วันนี้ก็พูดแล้วกันว่าแม่สื่
ให้ ตกใจไหมตอนที่คนเข้ามาทักว่าเป็นพี่โตโน่พี่โตโน่อย่างเดียวเลย
ก็ตกใจเหมือนกันคือวันนั้นด้วยความที่เรากลับถึงบ้านดึกมากใช่ไหม
เราโพสต์ปุ๊บเราก็นอนไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้เช็คอะไร

ก็แก้อะไรไม่ได้แล้วค่ะ

แต่หลายคนค่อน ข้างฟินไงเพราะว่านึกว่าพี่โตโน่ให้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เราเลือกใส่นิ้วนางด้วย

เป็นคนชอบใส่แหวนนิ้วนางอยู่แล้ว

สรุปใครให้พี่โน้ตถาม พี่โน้ตถาม แต่ก็มีก็มี
ก็มีบอกเขาว่าเออขอโทษที่แบบทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเขาอะไร
ขอเลย ไม่ขอให้ซื้อให้เลย ค่ะ เออ

แต่นิ้วนางซ้ายยังว่างนะครับตอนนี้ใช่ไหมครับ?
ว่างแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ว่างแน่นอนค่ะ
เคยมีซื้อเครื่องประดับซื้อแหวนให้ ไม่

ซื้อซื้ออะไรซื้ออะไร พี่โมเคยให้แหวน ที่ที่

ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะ
จะเป็นคนชอบซื้อเก็บไว้อยู่แล้วพวกเครื่องประดับอะไรแบบนี้ ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ
เจอค่ะเจอเพราะว่าถ่ายละครทุกอาทิตย์เลย

อ๋อเจอที่มอ เรียกว่าเป็นช่วงที่ได้เจอกันบ่อยๆเลยทีเดียว

บ่อยมากๆ เพราะว่าไปกองทีก็คือถ่ายกันเยอะมากๆ
เจอกันบ่อยๆความสัมพันธ์ก็น่าจะยิ่งพัฒนาได้บ่อยๆ

เราไม่รู้อะ เพราะว่าไม่ได้นึกถึงแบบ ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นว่า

หรือว่าจะต้องมีอะไรเข้ามามีอะไรออกไป
คือเราก็อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อย
กดดันไหมครับเพราะว่ามันถูกเชียร์เยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติค่ะ
ชัดเจนขึ้น ที่คุยด้วยมากที่สุดไหมครับตอนนี้ ก็มีพี่เบิ้มก็คุยด้วยมากค่ะผู้จัดการ ค่ะ มีคนอื่นเข้ามา
คุยบ้างไหมฮะนิชาจริงๆนอกจากพี่โน่ ไม่
มีค่ะ จริงแล้วเขาแบบมันคนจับจิ้นจับเชียร์ว่าเป็นกับพี่โน่หรือเปล่า
ทำให้แบบไม่มีโอกาสให้ผู้ชายเข้ามาหาเรา ไม่รู้ว่าเราก็ไม่ได้ไปวิเคราะห์ตรงนั้นเออ แต่ว่าก็โอเคใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบคนจะแบบมองว่า คุยกับพี่โน่ อ่าเราก็

เฮ้ยไม่ก็ไม่ไม่หนูไม่ ได้พูดคำนี้ หนูไม่ เอ อ
พูดคำ นี้ ค่ะ ก็ ค่อนข้างเจอเขาบ่อยก็ ก็สนิทกันค่ะก็มีแค่คน เดียว ไงคุยแค่คน เดียว อืม
จริงๆด้วยความที่เราโสดอะเหตุผลอะไรที่ทำไมเราถึงแบบไม่ศึกษาดูใจไม่เปิดใจให้กับพี่โน่เอออะไรประมาณนี้
โอ๊ยไม่รู้ยังเดี๋ยวหนูขอกลับไปคุยกับตัวเองก่อนค่ะว่าทำไม
กลัวคนมองว่ากั๊กความโสดไหม อ๋อ

หนูว่าทุกคนก็คงใช้ชีวิตไปแหละเนาะ
อะไรมันจะเข้ามาหรืออะไรมันจะผ่านไปอะไรอย่างนี้
มันไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้อะ

หรือว่าเราคิดกันว่าทั้งสองคนมันชัดเจนอยู่แล้วทั้งสองคน ชัดเจนในใจของกันและกันโอ้โห ชัด
ชัดเจนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆค่ะ
แล้วเราเราติดไหมกับภาพที่คุณมองว่าเรากับพี่โน่เป็นแฟนกันอะ
ก็ไม่ไม่ไม่ติดเพราะว่า เวลาคนจะมองแล้วคิดยังไง
เราก็บังคับเขาไม่ได้อยู่แล้ว
กับหนุ่มๆคนอื่นที่อยากจะเข้ามาจีบเราไหม
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ซีเรียสเรื่องนี้ตอนนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค โอเค ครับ